ผมว่าเป็นเรื่องอัศจรรย์นะ ผมก็ไม่นึกไม่คิดไม่ฝันว่าทางไทยรัฐ
ผมเนี่ยถวายงานรับใช้พระเจ้าอยู่หัว แล้วก็มีเรื่องหนึ่งที่ส่วนพระองค์มากๆ นั่นคือการ
ออกแบบเหรียญ มอบให้แก่แพทย์พยาบาล ทั้งหมดเลย แปดร้อย อืมค่ะ ครับ

พระเจ้าอยู่หัว ทรงนิมิต

มีคนเดียวที่จะทำงานนี้ได้ก็คือเฉลิมชัย
อันนี้คือสิ่งที่ผมแบบ ค่ะ เป็นที่สุดของชีวิตที่ได้ถวายงานรับใช้ส่วนพระองค์
งานนี้เป็นงานที่พิเศษมากและอัศจรรย์ทำให้ผมรู้สึกอัศจรรย์ว่า
ผมเขียนรูปพระเจ้าอยู่หัวมาสองรูป
พระองค์ท่านเคยเห็น
นั่นคือรูปเมื่อ อ ของราชครบห้าสิบ ห้าสิบปี
รูปนั้นและอีกรูปหนึ่งเขียนตอนพระองค์ท่าน
ผมเขียนสองรูปแต่สองรูปนั้นเป็นกายทิพย์หมดนะ
ผมเขียนรูปพระเจ้าอยู่หัวไม่เหมือนคนอื่นเขียน
ผมเขียนจาก กายทิพย์ของท่านคือภายในของพระองค์ท่าน
จึงไม่เหมือนลูกของผู้อื่น
ดังนั้นเราจะเห็นว่ารูปทั้งหมดทั้งสิบห้ารูปที่เห็น
ทุกคนเขียนกายเนื้อพระเจ้าอยู่หัวหมดเลย
แต่มีผมคนเดียวที่เขียนกายทิพย์
นั่นก็คือผมเคยผ่านการเขียนกายทิพย์มาสองรูปแล้ว
รูปนี้ผมไม่ได้รู้เรื่องไทยรัฐเลย

แต่เมื่อวันที่พระเจ้าอยู่หัวเสด็จสวรรคต
ผมคิดอย่างเดียวว่าผมจะต้องวาดรูปรูปหนึ่ง
เพื่อเป็นบันทึกสิ่งที่ความรู้สึกระหว่างผม
ที่ถวายงานรับใช้พระเจ้าอยู่หัว
แล้วพระเจ้าอยู่หัวเคย พูดเรื่องนิมิตหลายอย่างให้ ให้ผมฟัง
แล้วผมก็ได้สนองผลงานแก่พระองค์ท่าน

แต่ผมจะเขียนรูปนี้ เพื่อเก็บไว้ที่หอศิลป์ผม

แล้วก็จึงเขียนรูปนี้มาแล้วก็กะว่าใช้เวลาเก้าเดือน
เลขเก้า เราก็ใช้เวลานานมากในการสเก็ตรูปแล้วก็เลือกรูป
เลือกรูปเพื่อส่งเสด็จ
ดังนั้นรูปนี้จึงเป็นรูปที่มีความหมาย
แล้วก็ เวลา เวลาพวกเราดูรูปพระเจ้าอยู่หัว นี่ใช่ไหมฮะ
พระพักตร์ของพระเจ้าอยู่หัว ไม่ใช่กายเนื้อ
แต่ว่าพอพักนั้น เราจะเห็นรอยยิ้ม
เราจะเห็นความนิ่งคือการวางนิ่งเฉย
ดังนั้นรูปนี้จึงเป็นเลขเก้า ครับ
เลขเก้าซึ่งดีไซน์ขึ้นมาเหมือนการเคลื่อนไหวจากเลขเก้า

ผมขออนุญาตลุกไปได้ไหม ได้ครับ

นี่สมมุติตรงนี้นะฮะเวลาท่านเห็นนะ

ท่านเห็น ด้านนี้นะฮะเป็นสวรรค์นะฮะ

ห้า นะฮะด้านข้างห้าเป็นสิบ
ผมเขียนครุฑนะ ทั้งหมดสี่
เป็นทางส่งเสด็จ

ดังนั้นครุฑทั้งสี่เนี่ย เห็นไหมฮะ
ถวาย ความเคารพแก่พระเจ้าอยู่หัว ซึ่งเป็นพระนารายณ์อวตาร ค่ะ
ดังนั้นเนี่ยอันนี้คือพรหมวิหารสี่
พระเจ้าอยู่หัวบรรลุธรรมนั่นก็คือ เข้าใจในเรื่องของพรหมวิหารสี่
ดังนั้นอันนี้เป็นเลขเก้าพระเจ้าอยู่หัว ค่อยๆเคลื่อนขึ้นไป
ผ่านสวรรค์ไปสู่พระนิพพาน นี่คือความคิดผม
อันนี้คือประชาชน นะเป็นประชาชนชาวไทย ด้วยนะคะ
พระเจ้าอยู่หัวชอบสองอย่างที่มากที่สุดแล้วก็ทำให้แก่ชาติบ้านเมืองเรา
นั่นคือน้ำ และอากาศ

ดังนั้นเราจึงมีน้ำนะแล้วก็สีเขียวแทนท่านโปรดเรื่องธรรมชาติมาก ครับ
ท่านรักธรรมชาติมากดังนั้นสีเขียว
อันนี้คือตัวแทนของความเป็นชาตินะ ลายไทยที่มีดอกบัว
ลายไทยที่พลิ้วไหวขึ้นไป ไปสู่เป้าหมาย ที่ไม่จบสิ้น
นั่นคือความเจริญของชาติบ้านเมือง คือเรื่องพระเจ้าอยู่หัวโปรดมาก
แล้ว ท่านรับสั่งเสมอในเรื่องของชาติ
ดังนั้นเนี่ยคือสีเขียวก็เป็น ธรรมชาติน้ำเป็นสิ่งที่พระองค์ท่าน ดูแลตลอดเวลา
ดังนั้นไม่ว่ามนุษย์และเทวดา ต่างแซ่ซ้องสรรเสริญในความยิ่งใหญ่ของพระเจ้าอยู่หัว
ดังนั้นดอกบัวนี่เป็นธรรมะ เป็นธงชัยของพระเจ้าอยู่หัวเป็นหลักธรรมที่ท่านทรงปฏิบัติอยู่ตลอดเวลาอืมค่ะ
นะนั่นก็คือหนทางของการไปสู่พระนิพพานนะซึ่งสูงกว่าสวรรค์ที่ผมคิด
อาจารย์ใช้เวลาเท่าไห ร่ครับภาพภาพนี้ Arrêtez.

เดือนโดยที่ตั้งแต่วันที่พระองค์ท่านสวรรคตใช่ไหม

โดยที่ไม่ได้ไม่ได้คิดมาก่อนว่าทางไทยรัฐจะติดต่อมา

คิดเลยไม่ได้คิดเลยว่าไทยรัฐจะติดต่อมา

ที่ผมคิดว่าเป็นจุดประกายที่งดงามที่สุด
ของการจากไปของพระเจ้าอยู่หัวแต่เราได้มาในสิ่งที่ล้ำค่ามากที่สุด

นั่นคือสิ่งที่พระเจ้าอยู่หัวบอกก้าวต่อไป

ท่าน สู่สวรรคตแล้ว

นั่นคือสิ่งที่ผมอยากจะบอกว่า
นั่นคือสิ่งที่นำไปสู่ความสำเร็จ
การเคลื่อนไหวของพระองค์ท่านขึ้นไปสู่อย่างสวงสวรรค์
เราต้องไปสู่ความรุ่งเรืองของชาติบ้านเมือง
พระเจ้าอยู่หัวพูดเสมอ ว่าความรักชาติ
นั่นคือสิ่งที่อยู่ในหัวใจ ของพระเจ้าอยู่หัวและ ทุกคนคนไทย
ผมถ้าให้ฝากบอกผมบอกอะไรเรื่องพระเจ้าอยู่หัว
ผมจะบอกว่าพระเจ้าอยู่หัวรักคนไทยมาก

พระเจ้าอยู่หัว อยากเห็นประเทศไปสู่ความก้าวหน้า
อยากเห็นคนไทยไม่มีความทุกข์

คนไทยอยู่ดีกินดีคนไทยไม่ทะเลาะกัน
คนไทยมีความรักกันสามัคคีกัน
และนำชาติไปสู่ความอยู่ดีกินดีทั้งหมดของคนในชาติของพระเจ้าอยู่หัว
นั่นคือสิ่งที่ผมรู้สึกแล้วก็ผม
ผมก็อยากจะบอกอย่างนี้ไปสู่ประชาชน
ว่า เราขอให้เรารักบ้านเมืองของเรา สักครึ่งเดียวของพระเจ้าอยู่
เราก็มากมายแล้วบ้านเมืองของเราก็เจริญมากมาย

ไม่ต้องเท่าพระเจ้าอยู่หัวหรอก ครับ
ดังนั้นนี่คือสิ่งที่ผม ผมอยากจะ

ทุกคนอยากเห็นนะครับครับ ค่ะ